และนี่คือบันเทิงไทยรัฐนะครับ ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีเป๊ะเลยนะครับ
เราจะมาสดนะครับตามติดดูชีวิตของเหล่าเซเลบนะครับหรือคนที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสไปดูชีวิตของเธอครับ
ตอนนี้ครับเราไปดูกันว่าชีวิตของเธอเก้าโมงกว่าอย่างเงี้ย

ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วนะฮะ น้องนัทครับฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่เปิ๊ยสวัสดีค่ะนัท
ฉันให้เธอไปสัมภาษณ์ชมพู่อาริยาไม่ใช่ไปสัมภาษณ์ปามี่ฮะ ฮัลโหล แต่ง ตัว อะไร ชมพู่อา รยาไง ไม่คุณแม่เคยสอนไว้ว่าถมเท่าไหร่ก็ถมไปเราไม่ต้องแคร์อะไรอย่างนี้ คุณแม่ชมพู่ไม่ใช่คุณแม่หนูคุณแม่หนู ไม่สอนอย่างนี้ เออ เนี่ย คุณแม่นี่คือคุณแม่ชมพู่ใช่ไหม เออ โอ้ยถมได้ ถมได้เท่าไหร่ก็ถมไปอย่าถมให้เกินได้ไหมเธอเธอถมเกินตลอดเลย อันนี้พอดีนะอันนี้
นะนี่พอดี นะเออ อ๋อ พอดีแล้วแต่ อะ อะตอนนี้ ตอนนี้น้องนัทอยู่ ที่ไหนครับ ค่ะ หนูอยู่ที่ชำนิสตูดิโอสตูดิโอ
เป็นกองถ่ายหนังเรื่องวิเวียนจำเนียรโตมรหนังเรื่องใหม่ของคุณแม่ ค่ะอืม ใช่ แล้ว อ๋อ ค่ะ อ๋อ เอาละฮะแน่นอนนะครับ
วันนี้เราจะไปตามติดชีวิตการทำงานของชมพู่อารยากันนะครับ ในกอง ถ่าย ใช่
นะ ฮะโอ้ขอ โอ้ยอัน นี้หนัง หนังพี่ยอดหนังพี่ยอดมอน เห็นคุณแม่หนูไหมคะ
เห็นหรอกคะโอ้โอ้ไม่ไห่มาพันไปก่อน

คุณแม่สวยมากค่ะ พี่ชมสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นก่อนอื่นหนูอยากเห็นค่ะ

คุณแม่จะเช็คชื่ออยากคุณแม่เช็คชื่อหนูค่ะ

นิดนึง เนาะ เราต่อสายให้เรียบร้อยแล้ว ได้ค่ะได้ ค่ะ

ลโหล นาง อยู่ในสายแล้ว ฮัลโหลนี่นางอยู่ในสายแล้ว เหรออ๋อ

โอ้โหตื่นแต่เช้ามาทำการแต่เช้าอย่างนี้ทุกวันเลยเปล่ะเนี้ย
ชมพู่ ช่วงนี้ก็นิดนึงทุกวันพี่
เออต้องขอโทษนะผู้สื่อข่าวของเรานะ
แต่ศรีธัญญาเรียกคนไข้แล้วค่ะตอนนี้ อย่าไปโดนน้ำลายเขานะ
อย่าไปโดนน้ำลายเด็ดขาดนะชมพู่อยู่ห่างๆไว้

มคุณแม่สอนมาให้ พี่ชมค่ะ

นี่แฟชั่นยุคไหนหลุดมาจากอะไรคะดิฉันไม่เข้าใจค่ะ

ก็มาถ่ายโพสเตอร์ค่ะหนังนะคะ
ภาพยนตร์ เรื่อง ใหม่ เรื่อง จำเนียรวิเวียนโตมรใช่ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
วันนี้เราจะมีการถ่ายทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยเตรียมรอโหลดด้วยนะ
อ๋อ เป็นธีมจำเนียรวิเวียนโตมอนใช่
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นหนังเรื่องที่สองป่ะที่เล่นกับพี่ยอดนะฮะ
เป็นเรื่องที่สองแต่ว่าเรื่องแรกในชีวิตเล่นกับพี่ไง

ตายว่าจะลืมลืมมันไปซะ

เป็นบุญของเปิ้ลเหลือเกินนะฮะได้เป็นพระเอกคู่กับชมพู่เนี่ย
พี่ชม อะแต่แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สอง
ของผู้กำกับร้อยล้าน
เขา ทำทุก เรื่องนะ ร้อยล้านทุกเรื่อง ครับ ผม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย

จำเนียนวิ เวียน โตมอน วิ เวียน โตมอน ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
ที่แบบว่านางมีความแบบว่าโลเลแล้วก็เหมือนเลือกไม่ได้

อยากมีความรักแต่ว่า ก็ อ่าฮะ
เหมือนไม่เชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเชื่อเชื่อ
เหมือนเหมือนชะนีบ้าหมอดูอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว ก็เหมือนกับว่าอ๋อ อ๋อ ฟังจากชื่อแล้วพี่ชมพู่เล่นเป็นโตมอนใช่ไหม คะ ฮะ เล่นเป็นวิเวียน วิ เวียนบทวิเวียนนี่จะแบบหลุดๆเหมือน คุณนายโฮไหมคะ อ๋อวิ เวียน เอ๊ะ แต่ทำไม เออ เอ่ออะไรนะคะขออีกทีนึง จะหลุดหลุดหน่อยไหมบทของวิเวียนนี่จะ

เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาย หนุ่มอีกสองคนที่ว่านี่ใครคะพี่ชมพู่ ก็เป็นบอยกรกับอเล็ก
ค่ะ เลือกไม่ได้ จริงๆอะ คนนึงก็แบบเซอร์เซอร์มีหนวด อีกคนก็แบบตี๋ตี๋อ๋อตาย
เลื่องไม่ได้นางเลือกไม่ได้
ประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยมัน มันอืม

โหแต่อยากจะบอกเลยนะ

ชมว่าแอบอันนี้แอบคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นแบบ
เหมือนประสบการณ์ที่ภูมิกับแกเคยเจอมาในชีวิต

แต่ว่าคือคาแรคเตอร์ก็แตกต่างกันไป
แต่ว่าด้วยลายเซ็นหนังด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะ มีมีอะไรที่ แบบว่าเออเรารู้แล้วดูแล้วรู้รู้ว่ามันเป็นหนังพี่ยอดอะไรเงี้ยเออ เออ
แต่ว่าอย่างโฮกับวิเวียนนี่คือผู้หญิงคนละคนแน่นอน
เรียกว่าต้องฮาแน่นอนเลยนะ
ชมพู่เนี่ยประสบความสำเร็จหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะฮะ

ที่สำคัญเรื่องของครอบครัวตอนนี้เราอยากรู้มาก ใช่

และเธอกำลังอยากมากที่จะมีลูกใช่หรือเปล่า

เดี๋ยวเราจะกลับมา ตอบคำถาม เรื่องนี้กันนะ อยู่ๆ ก็พักดูสิ

บันเทิงไทยรัฐนะครับ ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ
ตอนนี้เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
เรากำลังสดอยู่กับชมพู่อารยานะครับ อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
มาคุยกันต่อเลยชมพู่ครับ โอเค ฮัลโหลจ้า
ตอนนี้ชมพู่ทำงานอยู่นะตอนเช้านะ
ถ่ายหนังอยู่ อยากจะมาคุย เรื่องเรื่องเห็นเขาบอกว่าเตรียมตัวที่จะเป็นคุณแม่แล้วเหรอชมพู่ จ้าจ้า ก็ นะพี่มันก็ถ้าเราไม่เข้าสู่กระบวนการ
อย่างจริงจังสักทีมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ ไม่เกิดขึ้นสักทีถูกไหม
คือถ้ามัวแต่แบบถ้าเราไม่เคลียร์งานแล้วเราก็ปล่อยแบบ

มันก็คงแบบมันก็คงไม่ได้มีสักที

ของชมพู่ที่ว่าคืออะไรฮะ
ก็คือพบคุณหมอด้วยค่ะ แล้วก็ก็คือ ว่ามันก็ต้องเคลียร์งานแบบจริงจัง ค่ะ
อย่างตอนนี้ชมติด ละคร อยู่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ เคลียร์งาน
ก็คิดว่า ภายในสิ้นปีนี้หรือว่าอาจจะแบบติดต้นปีหน้านิดหน่อยอะไรเงี้ย อ่าฮะ
ก็น่าจะน่าจะปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เผื่อถ้ายังไม่ปิดกล้องแล้วป่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่องเนาะขอน้ำหน่อย
ก็คือจริงมันเรื่องต่อเนื่องมันก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าพี่เปิ้ลก็นะพี่ก็มีลูกมาเยอะพี่ก็รู้
ผู้หญิงแบบเวลาแพ้ท้องเวลาแบบอะไรเงี้ยทำงานมันก็ ลำบาก แล้ว เออ เออเอ
ชมเองก็ตั้งใจว่า เออถ้าเราเลือกได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากจะ ใช้เวลาช่วงนั้นให้มันแบบว่ามันมีคุณภาพที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เรา เออเออเหรอเมื่อ ไหร่
แบบว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่คิดว่าจะเอาเมื่อไห ร่
ก็อยากอยากปิดกล้องก่อนพี่แต่แบบบางทีก็มีคุยกันกับคุณน็อตอะไร
ว่าแบบเออพี่แบบหรือว่าเหลืออีกไม่กี่คิวแล้วเราจะลุยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็พอมานั่งคิดว่า ในเมื่อเรา รอมาได้ เรารอมาได้ขนาดนี้แล้วอะไรลุยเลยลุยเลย
ดีกว่า พี่ชมค่ะพี่น็อตมีเร่งเร้าบ้างไหมว่าเออ
ไม่ต้องรับแล้วล่ะเรื่องนี้ไม่ต้องเอาแล้วล่ะ
เลี้ยงได้มีลูกได้แล้ว
ก็ จริงๆก็ก็มีบ่นบ้างอะไรค่ะว่าเออเมื่อไหร่จะปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้น

ก็เตรียมตัวฟิตร่างกายฟิตร่างกาย ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเห็นพี่ชม ยุ่งมากเลย เออฟิตร่างกาย
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากแฟชั่นวีคด้วยใช่ไหม คะ แล้ว ก็มี หนังต่ออืม ใช่ แล้ว
เดี๋ยวมีถ่ายละครต่ออีก จะมีทันเหรอคะเอาจริง อ่าฮะ
ไม่คืออย่างหนังก็คือปิดกล้องไปแล้วค่ะ จริงๆเพราะ ว่า เอ่ ค่ะ เออ
ที่หนักๆ จริงๆก็คงจะเป็นละคร เพราะว่าละครเนี่ยเราสัปดาห์หนึ่งก็คืออ๋อ
เราต้องถ่ายหลายวันแล้วมันตื่นเช้าแล้วมันก็ เออคือมันเป็นตัวที่เรียกว่า
มันเอาพลังงานเราไปเยอะที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าถ้าสมมติว่า เคลียร์ละครไปได้แล้วเนี่ย ค่ะ อ๋อ ใช่
คือไอ้พวกงานจ๊อปอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เบาๆไงวันหนึ่งมันก็ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
มันก็ มันก็ได ถูกไหมคะมันก็ยังพอทำอย่าง อื่นได้ค่ะ เออ้ แต่เรียกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
อยากเห็นตัวเล็กๆที่ออกมาจากชมพู่เนาะเพราะว่า มัน ต้องน่ารัก แน่ ออก ชอบ ชอบขอรู้คำ ว่าที่ ออกมาจาก ชมพู่เดี๋ยวที่ออกมาจากชมพู่พี่เปิ้ลใช้คำได้ขนลุก มากค่ะชมพู่ เป็นนาง

พี่ชมรู้ไหมว่าตัวเองแบบฮอตขนาดไหน
มีด้วยเหรอ ชมทำอะไรก็ไม่ผิด ใช่
ก็จริงบางอย่างก็ ไม่ต้องเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะ
คือมันต้องแบบว่าคนดีๆก็ไม่ทำกัน
ไอเดียหวานเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยถามหน่อยซิ
ไม่หรอกไม่หรอกก็คือหนึ่งคือกระโปรงมันค่อนข้างยาว
แล้วเราไม่ได้สูงแบบ นางแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คะ อืม ค่ะ
แล้วก็พอดีว่า วันนั้นมันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
มีความจำเป็นที่ต้อง ที่ต้องดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยคือไป
ทำเสื้อ ขาด อืม ใช่ จริง จริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีนะ เพราะ
อัปเดตไงช่วงนี้น้ำท่วมไง เวลาน้ำท่วม เอา ปุ๊บ อ๋อ โกย ขึ้นมา
ขึ้นมาเหน็บหน้าอกนี่ไงเป็นแฟชั่นได้

ยังไงเขาบอกว่าชมพู่เนี่ยทำอะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้ถ้าไม่ใช่ชมพู่ทำไม่ได้นะเออ แฟชั่นล้นๆของเราเนี่ย อืม ก็จริงๆใครๆก็
เออ เออ เดือดร้อนใช่ไหมคะ ก็ก็ทำไป
และดูชมพู่มีความสุขมากเลยนะตอนนี้ทุกๆเรื่องเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวการ งานทุกอย่างนะฮะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้หมดเวลาอีกแล้วนะฮะเวลาเราสั้นเหลือเกิน
ขอบคุณ ชมพู่มากๆนะที่ให้ เกียรติพวกเรานะครับ จ้ะ ค่ะ
ได้ไป เยี่ยม ชมโอเค ยินดี มากๆ เลยฝากหนังชมด้วยจำเนียรวิเวียน โตมรค่ะ ค่ะ

รับรองฮาแน่นอนฝีมือกำกับของพี่ยอดนะฮะ

เรื่องนี้ขอให้ได้ สามร้อย ห้าร้อย ล้านไปเลยนะ
พวกเราจะติดตามชมกันนะ ขอบคุณมากครับ ชมพู่ครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
พี่เปิ้ล พอเห็นคุยกับพี่ชมแบบนี้นึกขึ้นได้วันสุดยอด
ก่อนเห็นพี่เปิ้ลไปคุยกับพี่ชมเรื่องหนังส่งหนังสือ
ใช่ไหม ขายของสิหนังสือตัวเองขายของเร็ว
สือหนังสือหนังสือกำลังจะออกแล้วนะฮะ
พรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะเปิดให้สั่งจองหนังสือ
หนังสือเนี่ยเป็นประสบการณ์การบวชของพี่เปิ้ล เอง ค่ะ
ชื่อหนังสือว่าชาตินี้ยังไงกูก็ไม่ยอมบวชนะฮะ
ซึ่งเรียกว่าเงินทั้งหมดเนี่ย
เราจะเอาไปสนับสนุนการบวชเลย นะฮะในการบวชรุ่นต่อไป ค่ะ
เพราะเดิมทีเราไม่เห็นด้วยกับการบวช ค่ะ
แรงไหมล่ะ คนพุทธแต่ไม่เห็นด้วยกับพระอย่างเงี้ย แรงแรง
ว่าคนที่ซื้อหนังสือจะต้องได้ทำบุญด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องเพราะ เงินทั้งหมดเนี่ยเอาไปทำบุญเลย ค่ะ อ๋อ

เพราะว่าเราเนี่ยพอบวชปุ๊บเออว่า
อีกทีพี่เปิ้ลช่องทางการสั่งซื้อพรุ่งนี้ทำไง?
เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง
แต่พรุ่งนี้จะเปิดให้ จองวันแรกเตรียมตัวเลยนะฮะ วัน แรกเตรียม ตัวก่อน เออวันแรกวันแรก

วันนี้ลาไปก่อนครับบันเทิงไทยรัฐนะครับ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป